ที่พิศนุโลกนะคะครอบครัวของหญิงวัยสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นเหยื่อของแฟนนุ่มชั้นมหกหึงโหดที่ฆ่าบีบคอแล้วก็เผานั่งยาง
วันนี้มีการจัดพิธีศพแบบคืนแรกท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
ครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้และก็ต้องการให้ตำรวจนำตัวผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
มาลงโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตเลยค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ความเสียใจหัวอกคนเป็นพ่อและแม่ที่ต้องสูญเสียลูกสาวที่กำลังจะมีอนาคต
ไปจากน้ำมือของเพื่อนชายคนสนิทที่ฆาตกรรมอำพรางศพอย่างโหดเหี้ยมในป่าลึก
ห่างจากบ้านไปประมาณเจ็ดกิโลเมตรด้วยการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตและอำพรางศพด้วยการเผานั่งยาง
ความรู้สึกของคนเป็นพ่อยังคงทำใจไม่ได้ขอให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
ขณะที่แม่ของน้องปอไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาจะลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
เพราะลูกสาวก็ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กน้ำหนักก็เกือบหกสิบกิโลกรัม
ซึ่งสาเหตุที่มีกระแสข่าวออกไปว่าตัวเองจะให้เลิกคบกับฝ่ายชายก็ไม่เป็นความจริง
เพียงแต่เร่งรัดให้ฝ่ายชายมาสู่ขอตามขนบธรรมเนียม
เมื่อคืนที่นำกระดูกของลูกกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
หลานสาววัยสี่ขวบยังเห็นว่ามีหญิงคล้ายลูกสาว
ที่เสียไปมานั่งกินข้าวอยู่หน้าโรงศพของตัวเอง
ติดใจติดใจอยู่มันเป็นไปไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้หรอกแม่ว่า
ยังโอ้จะเผาคนทั้งคนนะ เหลือแค่กระดูกหน่อยเดียวนะ
มันทำคนเดียวไม่ได้หรอก เด็กแค่อายุสิบแปดจะคิดได้ถึงขนาดนั้นเลยหรือ
อุ้มไม่ไหวหรอกจากลากแต่ไม่เห็นมีรอยลากเลย
แล้วก็ตรงนั้นมันเป็นโขดหินเป็นอะไร
ทางมันไม่ดีเลยมันจะลากได้ไงมันจะอุ้มมันจะอุ้มไหวหรือ
ปอก็ น้ำหนักมันก็เยอะตัว เท่ากันนะ
สำหรับจุดที่พบซากกระดูกถูกเผาก็อยู่ลึกเข้าไปในป่าไกลถนน
ทางเข้ายากลำบาก ตอนที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางเข้าไป
ยังคิดว่าหากไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะไม่สามารถเข้ามาถึงจุดนี้ได้
จากเส้นทางที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับจากถนนใหญ่จนมาถึงจุดนี้ที่เรียกว่าร้องช้างตายนะครับ
ห่างกันประมาณเจ็ดกิโลเมตรครับจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรครับ
ที่เป็นช่วงถนนที่เป็นทางลูกรังซึ่งหากไม่ใช่คนพื้นที่จะไม่สามารถเข้ามาตรงจุดนี้ได้เลยครับ
ซึ่งเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะไม่ได้ลงมือคนเดียว
ซึ่งเรื่องนี้พนักงานสอบสวนจะต้องประชุมทำงานอย่างหนักครับ
เพื่อที่จะเค้นเอาความจริงจากผู้ก่อเหตุออกมาว่ามีใครสมรู้ร่วมคิดกับเรื่องนี้หรือไม่ครับ
เช่นเดียวกับชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกว่าคนก่อเหตุอาจจะค่อนข้างชำนาญพื้นที่
เพราะคนที่สามารถเข้ามาพื้นที่ตรงจุดนี้จะต้องเป็นคนที่ชำนาญเส้นทางมากๆ
และอีกอย่างรัศมีรอบๆสามกิโลเมตรก็ไม่มีบ้านคนอยู่อาศัย
และตรงจุดที่นำศพมาเผาอำพลังคดีจุดนี้เรียกว่าร้องช้างตาย
เป็นที่มาจากสมัยก่อนมีช้างถูกยิงและส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด
แม้ว่าในทางคดีผู้ก่อเหตุจะถูกนำตัวส่งสารเยาวชน
และเตรียมส่งเข้าสถานพินิษฐ์แล้วก็ตาม
แต่ทางครอบครัวของน้องปอยังคงคาใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พรุ่งนี้เตรียมเดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติม
สถานีตำรวจภูทรแก่งโสภาอีกครั้ง
เพราะต้องการอยากรู้ว่ามีผู้ร่วมลงมือก่อเหตุครั้งนี้อีกหรือไม่

ครินทร์ กมุตโยธินข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน